เรื่องราวที่เขาว่ากันว่าแตกตื่นจริงนะครับ
ที่จังหวัดสมุทรปราการโอ้โหอกสั่นขวัญแขวน
ชาวบ้านเขาเจอกับศพลอยน้ำมาติดอยู่ใต้ถุนร้านอาหาร
ส่งกลิ่นเหม็นชาวบ้านตกอกตกใจเลยทีเดียวครับ
ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้โหไม่ช่วยได้ยังไงล่ะครับ
ไปถามคนนี้คุณพี่ทวีศักดิ์มูลจักรเป็นพนักงานร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ริมแม่น้ำเจ้าพระยาอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
คือแกเล่าว่าพบกับห่อพลาสติกสีขาวลักษณะเป็นมัด
คล้ายกับศพ มันส่งกลิ่นเหม็นไปทั่ว ถามมาไงพี่ทีวีศักดิ์ก็ไม่รู้ว่า อยู่
มันก็ลอยมาติดอยู่ใต้ถุนร้านที่พี่แกทำงานอยู่
เดี๋ยวให้เห็นเดี๋ยวได้ดูตามภาพคุณผู้ชมครับ
เห็นแล้วมันน่าตกใจจริงเพราะดูยังไงยังไง
เห็นไกลก็ยังคิดเลยว่ามันต้องเป็นศพศพแน่
เนี่ย คุณจะคิดว่ามันเป็นอะไรล่ะครับ โอ้แล้วมันลอยมา ในแม่น้ำแบบนี้ คุณลูก
คดีใหญ่แน่นอนโทรตามตำรวจเลย คุณตำรวจก็มาทันทีนะครับ
มาพิสูจน์กันว่ามันคืออะไรเมื่อเจอแบบนี้กลิ่นมันโชยแล้วนะ
ขออภัยคุณผู้ชมที่รับประทานอาหารอยู่จริงแต่ต้องเล่าต่อ
พอมาถึงก็ต้องเปิดห่อพลาสติกออกมา โอ้ โห แม่จ้า แม่เจ้า ปรากฏ ว่า แม่ เจ้า
มัน คือ เฮ้ย ตัวเงินตัวทอง มันคือซากศพตัวเงินตัวทองครับ ฮะ
ก็ขึ้นอืดแล้วล่ะลักษณะ เห็นแล้วก็น่าสงสารมันนะ
คือตอนแรกก็โล่งใจที่ไม่ใช่ศพแต่ก็รู้สึกสงสารว่ามันคือศพตัวเงินตัวทอง
ไม่ใช่ศพคนแต่มันก็เป็นศพสัตว์ที่มันก็มีกลิ่นเหม็นอะ
เอาไปลองฟังคุณพี่ทวีศักดิ์แกพูดถึงเรื่องนี้หน่อยนะครับ
เหรอแล้วไม่กลัวตอนนั้น อ๋อ
ตอนนั้นก็รู้สึกกลัวนะฮะถึงถอยมาพอมาดูสังเกตดูว่ามันเหมือนกับส่วนหัวส่วนกลางลำตัวส่วนเท้าเหมือนศพอะฮะเหมือนห่อศพเลย

สาธุไปสุขเป็นสุขเถิด

หมายถึงเจ้าตัวเงินตัวทองที่ตายไป โอ้งี้ก็สบายใจขึ้นมาหน่อย ใช่ค่ะ